ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ไฟไหม้
คือบ้านสองชั้นหลังนี้คุณผู้ชมครับ

เป็นบ้านที่ทำพิธีทรงเจ้าน่ะ

จุดทูบจุดเทียนไว้หรือเปล่า

ก็เหมือนบ้านทั่วไปเสียบปลั๊กตู้เย็นเอาไว้

ในซอยโรงเรียนทานทิพย์หมู่สาม
ตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ

ฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
จึงควบคุมไฟเอาไว้ได้
พบว่าชั้นบนถูกไฟไหม้เรียบร้อยครับเสียหายทั้งหมด

ใช้ทำพิธีทรงเจ้าครับคุณผู้ชมครับ

ธรรมประเสริฐอายุหกสิบสามปี
เขาเป็นประธานชมรมจิตอาสาธรรม

ที่ไฟไหม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ฉีดน้ำอยู่เนี่ย

ไม่มีใครอยู่หรอกครับเนื่องจาก

พระสงฆ์ท่านมาจากต่างจังหวัด

ส่วนเธอเนี่ยอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ

เอาไว้เท่านั้นแต่เธอคาดว่าสงสัยไฟฟ้า

หลักฐานมาตรวจสอบว่าไอ้ไฟที่มันไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
คุณผู้ชมก็ระวังฟืนระวังไฟหน่อยนะครับ

แล้วมีประกายไฟยังไงก็เรียกช่างมาดู

จะได้ไม่รัดวงจร ครับ ใช่ครับ